ที่หน้าจอทีวีล้านแล้วจ้าอันนั้นเป็นวลีเด็ดในอดีตนะฮะ
ของดอกดินกาญจมานแต่ว่ารอบนี้ร้อยล้านแล้วนะจ๊ะ
ก็คือการฉีดวัคซีนสู้โควิดนั่นเองภาพลุงตู่
ลุงตู่ขอบคุณคือขอบคุณคนไทยขอบคุณบุคลากรทางการแพท
เราก็ต้องขอบคุณด้วยบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากนะครับ
ลุร้อยล้านไปเมื่อวานนี้ฮะดูตัวเลขกันก่อน
ตัวเลขโควิดเป็นตัวเลขของเมื่อวานนะครับยี่สิบธันวาคมฉีดไป สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดส
เข็มหนึ่ง สอง สามและเข็มสี่ฮะขณะที่ภาพรวมบ้านเราประเทศไทยทะลุร้อยล้านแล้วนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้า โดสฮะนับถอยหลังเหลือ สิบเอ็ด วันตามเป้าหมายลุงตู่จบเรียบร้อยแล้ว
ร้อยล้านโดสไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้อีกท่านหนึ่ง
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่าไทยบรรลุเป้าหมายร้อยล้านโดสจบแล้ว
บรรลุแล้วแต่ยังเดินหน้าทำงานกันต่อไปแต่หากคิดตามจำนวนประชากรเจ็ดสิบสองล้านคนเนี่ย
เข็มแรกเราฉีดไป ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านคนคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เข็มสองฉีดไปสี่สิบสี่ล้านคิดเป็นหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เข็มสามเนี่ยห้าล้านฮะคิดเป็นหกเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเดินหน้าฉีดเข็มสามระดมฉีดกันต่อไปเพราะตอนนี้จริงก็มีเข็มสี่เกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน
ครับ ย้อนกลับไปอีกทีลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชาโพสต์ เฟซบุ๊ก
ขอบคุณคนไทยทุกคนหลังจากที่ยอดฉีดวัคซีนทะลักทะล้นทะลุร้อยล้านโดสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มั่นใจว่าถ้าฉีดกันแบบนี้จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้
แล้วก็มีแฮชแท็กประเทศไทยต้องชนะด้วยถือว่าเราเราคือทุกคนในบ้านเราประเทศไทย
กำลังอยู่ในภาวะสงครามสงครามสู้กับโควิดฮะ
และบรรลุเป้าหมายเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบ ธันวาคม ขอบคุณคนไทย ขอบคุณและชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับที่ท่านอดทนเสียสละมาตลอดระยะเวลาสองปี
ขอให้ภูมิใจกับภารกิจครั้งนี้แต่ความภูมิใจยังไม่หมดไปเพราะภารกิจยังมีต่อนะครับ
นะฮะขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลด้วย แล้วก็ขอความชื่นชมไปยังบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนระดมฉีดหนึ่งร้อยล้านโดสฉีดไปแล้วนะครับ
แต่การทำงานยังไม่จบแค่นี้เหมือนกับการฉลองแค่ครึ่งครึ่งเสี้ยวทางฮะ
เพราะงานจริงยังไม่จบยังไม่รู้เลยว่าปลายทางมันอยู่ตรงไหน
และการทำงานมันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
พอฉีดไปตายฉีดไปเจ็บฉีดไปผมล่วง
หลายคนก็ไม่กล้าฉีดการทำงานของคุณหมอที่เขามีการบ้าน
เขามีเป้าหมายหมู่บ้านนี้ต้องฉีดให้ได้เท่านั้นเท่านี้
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรอสมก็เดินหน้าทำงานไป
แต่ไปไปมาในพื้นที่หนึ่งฮะพื้นที่แม่ห้องศร
วัยรุ่นบอกกูไม่ฉีดเฮ้ยกูไม่ฉีดก็เข้าใจไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร
แต่ไม่ฮะภารกิจของเจ้าหน้าที่ไอ้คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร
แต่ภารกิจของคุณหมอพยาบาลอสมต้องลงพื้นที่ไปฉีด
วัยรุ่นเขาดักหน้าเลยเขาตั้งคำขู่ไว้เลย
หากใครมามึงเจอตี พื้นที่แม่ห้องศร
เมื่อวานนี้คุณหมอพยาบาลจะลงพื้นที่ไปโดดเดี่ยวไม่ได้แล้วฮะ
ต้องขอกำลังฟังไม่ผิดนะขอกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการคุ้มครองป้องกันภัยกลัววัยรุ่นในพื้นที่
มันจะมาขยี้บี้หัวจนเจ็บจนตายกัน
นี่คืออีกหนึ่งภารกิจนะครับที่คุณหมอพยาบาลต้องทำงานนอกจากแข่งกับโควิด
แข่งกับเวลาและต้องแข่งกับคนที่เขาไม่เห็นด้วย
กับการฉีดวัคซีนด้วยขอชื่นชมคุณหมอพยาบาลและอสม.
รวมถึงบุคลากรทุกภาคส่วนร้อยล้านโดสผ่านมาแล้วนะครับ

เหนื่อยกายแล้วมันเหนื่อยใจอีกนะคะคุณผู้ชม